เธอคนนี้เนี่ยนะฮะเธอบอกว่าเธอถูกเลือกให้เป็นร่างทรง
ร่างทรงที่ผมกำลังจะพูดถึงไม่ค่อยได้ยินที่ไหน
เป็นร่างทรงที่เกี่ยวข้องกับด้ง
ด้งกระด้งนี่แหละครับคุณผู้ชมครับ
เอาพาไปดูช่วงค่ำของหมู่บ้านแห่งนี้
ที่นี่ครับหมู่บ้านดงบังหมู่สามตำบลดงบัง
อำเภอประจันตคามจังหวัดปราจีนบุรีค่ะเริ่มทำพิธีแล้วจ้า
นี่ครับโดยคุณอรัญญาดวงมาลา
เธอบอกว่าเธอขออาสาเลยเป็นคนที่ถูกเลือก
ขอไป เจ้าแม่นางด้ง เจ้าแม่

อเข้ามาประทับร่างแล้วก็จัดเตรียมอุปกรณ์ให้ครบเลยนะ
เดี๋ยวจะทำการทำพิธีนี่เธอไปยืนอยู่อย่างนี้นะ
ชาวบ้านสามสิบกว่าคนมาร่วมกันนะฮะ

เป็นการอัญเชิญอันเชิญเทวดา
แล้วต่อด้วยเพลงแม่นางย่ง

นางด้งลีลาอาฮะเนี่ยแล้วก็มาจริง
นางด้งก็จะมาเข้าประทับร่างเหรอ?
นี่เห็นไหมนี่แกว่งแล้วแกว่งแล้ว
มาแล้วเริ่มมาแล้วอาการมาแล้ว
แล้วเขาบอกนะว่าแม่นางด้งเนี่ยชื่อจันเทวี

ชาวบ้านก็ดีใจโอ้มาแล้วมาแล้ว

โอ้โหเขาบอกว่าหยุดทำพิธีมาตั้งสี่ปี

แล้วถามว่าไปอันเชิญนางด้งมาทำไม

เหมือนกับประมาณว่าให้นางด้งช่วยทำนายทายทักให้หน่อย
ถามดวงชะตาเรื่องของการทำมาหากิน
เรื่องการทำนาว่าจะเป็นอย่างไร
หรือบางคนไปถามนี่ที่บ้านกำลังจะมีหลาน
อยากรู้จุงเบยหลานชายหรือหลานสาว
ไม่อยากไปดูอันตราซาวน์มันเสียเวลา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

เอาอย่างนี้ละกันเป็นสิ่งที่แบบว่าเป็นความเชื่อนะ
แล้วส่วนคนที่เขามาเป็นร่างทรงเนี่ยเขาก็อาสามาเอง
เธอก็บอกนะว่าเออเธอก็ไม่ได้รู้ตัวหรอก
ตอนแรกเหมือนจะรู้ตัวตอนแกว่งกระด้งไปมา

แต่ก็เห็นว่าบางทีเธอหลับตาไงเห็นไหม
หลับตาเดินหลับตาทำทาหน้าทาอะไรอย่างนี้

แล้วเรื่องของการที่ทำนายไทยทักอะไรต่าง
มันอาจจะเป็นการให้กำลังใจ
คือมันก็เกี่ยวกับเรื่องของการทำนา

เกษตรกรรมอะไรต่างของคนในพื้นที่
กระด้งก็เปรียบเสมือนอุปกรณ์ในการแบบว่าฝัดข้าวหรืออะไร
อย่างหนึ่งนะคะก็เป็นความเชื่อของเขากันไป